นงพนีหรือว่าจ๊ะอาสยามนะคะเกือบจะยิ้มออกเกือบจะได้ดีใจ
เกือบจะได้เฮกันแล้วหลังจากที่โปะบ้านของเธอจนหมดคุณแต่ว่าชื่อ
โฉนดที่ดินเป็นของตัวเธอนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขายได้ค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าตัวพร้อมกับทนายความส่วนตัว
ได้เคลียร์ถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่ารู้สึกผิดหวัง
แล้วก็หมดความเชื่อมั่นกับโครงการที่มีชื่อเสียงนี้
แต่กลับมีคดีความปิดบัง
วอนขอให้รีบเคลียร์ทุกอย่างให้จบเร็ว
เพราะมีผลกระทบกับการซื้อบ้านหลังใหม่ของเธอค่ะ
แต่เรื่องนี้มันเป็นความความสวยของหนูอะไร
ความต้องการของหนูเลยนะคะมีอย่างเดียวเลยคือหนูอยากขายบ้านได้
เพราะว่าหนูจะเอาเงินที่ขายบ้านหลังทุกวันนี้ไปซื้อบ้านหลังใหม่

ที่หนูทำคือมันฟิกไว้หมดแล้วไงคะเวลา
เพราะว่าหนูต้องมัดจำบ้านหลังใหม่เดือนกันยา
ยังไม่ได้จ่ายค่ะคือหนูจะต้องจ่ายเจ็ดล้าน
แต่ตอนนี้หนูมีเงินส่วนตัวหนูเป็นบางส่วน
และเงินอีกก้อนหนึ่งคือเงินจากการขายบ้านตรงนี้ซึ่งขายบ้านตรงเนี้ย

ตอนนี้เขาโทรหาหนูบอกว่าพี่ถ้าหนูไม่ซื้ออย่างนี้พี่จะโกรธหนูไหมอย่างนี้
อันนี้หนูกังวลแล้วล่ะเพราะว่าถ้าน้องไม่ซื้อเนี่ย

หนูก็หนูอาจจะไม่ได้บ้านหลังใหม่อีกเลยอะไรอย่างนี้
หนูก็วอนนะคะเจ้าของโครงการนะคะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องเดือดร้อนของหนูจริง
เพราะหนูอยากขายบ้านแล้วหนูจะไปซื้อบ้านใหม่
หนูอยากให้เข้ามาช่วยเหลือทั้งหนูแล้วก็ลูกบ้านทั้งหมด
อยากให้ผู้ใหญ่ทุกฝ่ายทุกท่านเลยเข้ามาช่วยดูแลค่ะ

จะบอกว่าซวยก็ได้เพราะว่าลูกบ้านทั้งหมดในหมู่บ้านไม่มีใครรู้เลย

ถ้าจ๊ะไม่คิดว่าจะขายบ้านนี่ก็ไม่มีใครรู้เลยนะ
ต้องแล้วหลังจากนี้จะขายยังไง
ถ้าเกิดคนรู้แล้วว่าที่ดินตรงนี้มันมีปัญหา
แล้วจ๊ะต้องการใช้เงินไปซื้อบ้านหลังใหม่แปลว่าเธออาจจะไม่ได้ซื้อบ้านหลังใหม่แล้วเพราะว่า เงิน ไม่พอ ขายไม่ได้ ใช่ขาย ไม่ ได้ไง